คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
จากกรณีที่ญาติของผู้เสียชีวิตออกมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
โดยทางญาติบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจปกครองอำเภอเมืองเลย
ประมาณสักหกเจ็ดคนได้นะคะ
เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านเพื่อไปค้นหายาเสพติด
แล้วก็ไปควบคุมตัวชายวัยสามสิบห้าปีที่อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วก็เค้นถามว่ามียาเสพติดหรือเปล่า
ชายคนนี้ยืนยันว่าไม่มีไม่มียาเสพติด
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังเค้นถามอย่างหนักจนสุดท้ายมีการต่อสู้กัน
และเจ้าหน้าที่ก็ยิงใส่
ชายคนนี้วิ่งหนีไปหลังบ้านก็ยังตามไปยิง
ตามไปกระทืบซ้ำและใส่กุญแจมือเขา
ทั้งที่เขานอนจมกองเลือดอยู่ไม่ยอมพาไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเสียชีวิตเลยนะคะ
ทางญาติก็เลยติดใจว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เป็นกรณีเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจปกครองอำเภอเมืองเลยนะคะ
นำโดยนายอัศวินหินเทาประหลัดความมั่นคงอำเภอเมืองเลยพร้อมพวก หกถึงเจ็ด คนได้ค่ะ

ครึ่งปูนครึ่งไม้อยู่ในพื้นที่บ้านหนองผักก้ามอำเภอเมืองเลย
ไปตรวจค้นยาเสพติดในบ้าน
ซึ่งไปพบนายเมธารัฐจันสว่างอายุสามสิบห้าปีอยู่ในบ้านหลังนี้
เจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นแล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
คนที่ให้ข้อมูลก็คือคุณป้าของนายเมธารัฐผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณป้าหนูนีชุมแวงวาปี
คุณป้าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มหนึ่ง

ปกครองอำเภอเมืองเลยหกคนค่ะ

ไปขอตรวจค้นยาเสพติดกับนายเมธารัฐหลานชาย
ซึ่งตอนนั้นหลานชายนั่งเชื่อมเหล็กอยู่หน้าบ้าน
มีเจ้าหน้าที่คนนึงมากล่าวหาว่าหลานชายมียาบ้าสองมัด
ซึ่งหลานชายยืนยันว่าไม่มี
เจ้าหน้าที่บังคับให้หลานชายนั่งลง
แล้วบังคับให้สารภาพว่ามียาเสพติดอยู่ในบ้าน
แต่หลานชายก็ยังคงยืนยันว่าไม่มียาเสพติด
แล้วมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามกับป้าว่าที่บ้านมีกล้องวงจรปิดไหม
ป้าก็บอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ก็เลยพาหลานชายเข้าไปตรวจค้นในบ้าน
แล้วก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นในบ้านนะคะครับ
ป้าบอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแล้วเห็นว่าหลานชายวิ่งหนีออกทางประตู
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดวิ่งตามไปแล้วก็ยิงต่อค่ะ
หลานชายเนี่ยล้มลงไปแล้ว นอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
อยู่ที่ซอยทางออกบ้านน่ะนะคะป้าก็พยายามเข้าไปกอดร่างของหลานชาย
แล้วก็ขอร้องเจ้าหน้าที่ว่าอย่าทำร้ายหลานชายของป้าเลย
แต่ก็ไม่เป็นผลแล้วก็คุณป้าบอกว่าเหมือนกับเจ้าหน้าที่กระทืบซ้ำด้วย
ใส่กุญแจมือด้วยทั้งที่นอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
จนสุดท้ายหลานชายของป้าก็เสียชีวิตวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ไปพบกับคุณป้าที่ให้ข้อมูลน่ะนะคะ ซึ่งคุณป้าก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
พอสื่อมวลชนได้นำเสนอเรื่องนี้คุณป้าก็สบายใจขึ้นเพราะเชื่อว่าจะได้
รับความเป็นธรรมมากขึ้นตอนนี้ยังไม่เผาศพหลานชาย
กว่าตำรวจจะนำคนผิดมาลงโทษค่ะ
มันพอแล้วเราก็ร้องไห้ป้า ตั้นหิวน้ำ ป้าตั้นหิวน้ำขอน้ำให้ตั้นกินหน่อยมันพูดเลย ป้าไม่อยากได้พูดคำนี้เลย
ป้าก็บอกว่าพอแล้วอย่าทำมัน
พอแล้วอย่าทำมันมันก็ไม่ฟัง

ตอนนั้นน่ะป้าก็จำไม่ได้
ดึงออกมาแล้วมันก็นอนลง
ยกหัวขึ้นมาก็กระทืบหลานป้า

คนเดียวกันกับคนที่ถามป้าว่า
ที่นี่มีกล้องวงจรปิดไหม
เขาถามป้าน่ะจนหลานน่ะอ่อนลง
อ่อนลงทีนี้มันก็พูดคำสุดท้ายว่า
ป้าประตูท่านฝากลูกด้วยนะ

ขอวิงวอนทุกหน่วยงานที่เขารู้และได้ดู

มันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก
ขอให้มาช่วยแล้วก็
คุ้มครองครอบครัวของเราด้วย

บความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นี่ฮะคือความช้ำใจของชาวบ้าน
ไม่รู้ว่ามีอีกกี่คดีที่จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ว่าคดีที่เกิดขึ้นที่คุณป้าเขาบอกเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจของฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลย
มีนายอัศวินหินเทาประหลัดความมั่นคงอำเภอเมืองเลย
นำทีมเนี่ยนะพร้อมพวกหกเจ็ดคน
มีใครบ้างในคืนนั้นมันมีคำถามตามมามากมายแน่นอน
คุณเข้าไปในบ้านเขาตอนทุ่มนึงเนี่ยคือมืดแล้ว
ตะวันตกดินแล้วเป็นยามวิการแล้ว
คุณได้รับเหตุด่วนเหตุร้ายมันมีภัยต่อความมั่นคง
ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจของชุดเฉพาะกิจอะไรยังไงบ้าง
เข้าไปขอตรวจค้นเขาถึงขั้นไปยิงเขาเนี่ยทำร้ายเขาจนเขาตายเนี่ย
เขามียาเสพติดจริงไหม มีหมายค้น มีหมายจับ
มีอะไรจากที่ขอสารไปบ้างที่บุกเข้าไปในบ้านเขาขนาดนั้น
ยิงเขาตายขนาดนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหาคดีอะไร
คดีแบบร้ายแรงขนาดไหน แล้วยาเสพติดอยู่ไหนมีไหมเนี่ย
ก่อเหตุเสร็จแล้วยังไงหายเลยไม่ออกมาชี้แจงอะไรสักคำหนึ่ง ค่ะ
มีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับนอกจากคุณป้าของผู้ตายนะ
มีนายวัยคูณกันทะ กับนางสาวกำไรทิพย์ธานานะ
เป็นสองสามีภรรยาที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเขารู้จักกับผู้ตายมาประมาณสองปีแล้ว
วันเกิดเหตุ ผู้ตายได้โทรมาชวนให้ไปกินเหล้าที่บ้าน
ก็ไปก็ไปถึงก็คุยกันอยู่สักสิบห้านาที
อยู่อยู่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่บอกว่าเป็นชุดเฉพาะกิจ
เข้ามาขอตรวจค้นยาเสพติด แล้วก็จับ
ผู้ที่เขามากินเหล้าด้วยเนี่ยกับผู้ตายใส่กุญแจมือนะ
ก่อนจะถามผู้ตายว่าเพิ่งออกจากคุกมาเนี่ยออกมาคดีอะไร
แล้วก็พาผู้ตายเข้าไปในบ้าน คือตามประวัติเนี่ย
ตำรวจบอกว่าผู้ตายเขาเคยมีคดียาเสพติด ค่ะ
ไม่ถึงห้านาทีต่อมา สองสามีภรรยานี้เขาบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหกนัดนะ เขากับภรรยาก็วิ่งหลบกระสุนกัน
ก่อนจะถูกผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งที่อยู่ในชุดจับกลุ่มยิงใส่
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเขานอนใส่กุญแจมืออยู่ อืม ไม่ได้โดนคนเดียวนะ ค่ะ
สองสามีภรรยานี่เขาก็โดน แต่โชคดีที่กระสุนมันพลาดเป้า
ขอยืนยันว่าผู้ตายไม่ได้ต่อสู้ไม่มีอาวุธอะไรเลยที่จะสู้กับเจ้าหน้าที่
ไม่มีแน่นอนไม่เหมือนกับที่อีกฝ่ายกล่าวอ้างแน่
นอกจากนี้ยังพบว่าไอ้ระหว่างมาตรวจค้นระหว่างเกิดเหตุเนี่ยนะ
เงินสดเจ็ดพันบาทที่อยู่ในกระเป๋าหายไปฮะ
หายไปในช่วงที่ชุดเฉพาะกิจเนี่ยมาตรวจค้น
วันนั้นก็มีกระเป๋าเงินสีดำแล้วก็ที่สะพายอะค่ะ
กระเป๋าสะพายข้างค่ะแล้วก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าสีเหลืองเจ็ดพัน
แล้วก็เอกสารก็โทรศัพท์สามเครื่องค่ะ

ค่ะตอนนี้ยังไม่ไม่ได้คืนค่ะยังไม่ติดต่อมาค่ะ
เจ็ดพันนี่ค่ะคือใครเป็นคนเอาไป คือชุดชุดเจ้าหน้าที่ชุดปกครองอะค่ะไม่เห็นพี่ตั้นถือมีด
หรืออาวุธสิ่งใดเลยค่ะ แปลว่าที่เขาบอกว่า เขาหยิบอาวุธมาต่อสู้เจ้าหน้าที่
ไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่าหนูไม่เห็นไม่มีไม่มีอาวุธค่ะ

ก็คิดว่าต้องตั้งใจแหละครับเพราะว่า ไอ้ ปืนมันจ่อมาที่ผม
ตอนนั้นเราอยู่ในสภาพแบบไหนอยู่สู้ได้ไหมทำอะไร
ไม่ได้หรอกครับใส่กุญแจมือคนเลยสู้ได้

เขาเอาเอาจ่อยิง
ครับจ่อยิงเลย
อืมซึ่งทางญาติของนายเมธารัฐผู้ตายเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดี

เรื่องนี้ทางตำรวจก็ต้องเข้ามาดูเรื่องของคดีด้วย
พลตำรวจรีวิบูลวงก้อมผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเลย
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับสพเมืองเลย
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็บอกว่าจะทำงานอย่างตรงไปตรงมา
สอบปากคำพยานไปแล้วสิบปาก
ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาเพราะว่ายังอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ว่าจะมีข่าวดีเร็วนี้ภายในสามวัน
ตอนนี้สั่งคุ้มครองพยานแล้วทางตำรวจที่ดูเรื่องคดีบอกแบบนี้นะคะ
สำหรับกำนันและผู้ช่วยกำนันเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้น
มือยิงในเมธารัฐทีมข่าวติดต่อผ่านทางในอำเภอ
เพื่อให้ชี้แจงแต่เขาปฏิเสธนะคะ
ขอต่อสู้ตามกระบวนการของกฎหมายทีมข่าวของเราติดต่อไป
เพื่อขอข้อมูลทุกวันนะคะตั้งแต่เป็นข่าวก็ไม่ยอมให้ข้อมูลเลย
ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่เขาเข้าไปควบคุมตัวในเมธารัฐ

เราก็พยายามฟังข้อมูลจากรอบด้านนะนะ

ไม่รู้ว่าประหลัดความมั่นคงอำเภอเมืองเลยจะไปด้วยหรือไม่ได้ไป
แต่ว่า เราอยากให้ออกมาชี้แจงใช่ไหม
คือชาวบ้านเขาจะได้สบายใจว่าต่อไปเวลาชุดเฉพาะกิจของ
ปกครองมาตรวจมาค้นเนี่ยมันจะได้สบายใจกันได้
มันอาจจะมีแค่ไม่กี่ชุดหรอกที่ทำแบบนี้แต่อย่างกรณีเนี้ย
ท่านต้องออกมาบอก ออกมาบอกสิว่าอ๋อไม่จริง ค่ะ
เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยชาวบ้านพูดโกหก
ป้าผู้ตายกับอีกสองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุไม่จริง
ออกมาบอกสิออกมาบอกเลยว่าไม่ได้ทำร้ายเขา
ไม่ได้ทำเขาขนาดนั้นเขาเป็นอะไรตายท่านก็ต้องออกมาบอก
อืมแล้วก็ไปควบคุมตัวไปยิงไปกระทืบเขาเนี่ย
ต่อหน้าลูกเขานะคะ อายุหกขวบคนนึงอายุสามขวบคนนึง ครับ
ลูกถึงขั้นร้องแล้วก็ถามว่ามาทำพ่อผมทำไม อืมอืม